น่ารักดีกว่านะคะ ของนี่หลานแล้วก็คุณตาใช่ไหม แพงครูสลา อ๋อน้องแพงแพงครูสลา
ก็จะเห็นครูแบบโมเมนต์น่ารักของคุณตาไงกับหลานสาวอยู่บ่อยๆ

ทั้งรักทั้งหลงน้องแพง

ปกติเนี่ยบุคลิกของครูสลาค่ะก็จะแบบลูกหลาเอ้ เออนะคะอย่างนั้นอย่างนี้ นิ่ม เขาเป็นคนดูอบอุ่นอะ
ของมงคลไว้ให้กับหลานสาวสุดที่รักด้วยการมอบวัตถุมงคล

เป็นพระนาคปรกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะ

มีชื่อเสียงคือวัดประดูกชิมพี

ครูสลาบอกว่ามีผู้ที่มีพระคุณเนี่ยให้มาอีกทีหนึ่ง
ครูก็เลยตั้งใจนำไปเลี่ยมทองค่ะ

แล้วก็อยากให้เป็นพระประจำตัวของน้องแพง

แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องรักษาหลานสาวตัวน้อย

กันค่ะ ให้เป็นพระประจำตัวแปลงเลย

ให้เอาให้เอาเข็มกัดเหน็บให้ทุกวัน

แปลงๆอะสาธุลูกยะสาธุ
อ้าวจับแล้ว
จับแล้วจับไว้ลูกจับไว้

ตายังไซส์อยู่เลยคุณผู้ชมค่ะ
นิดนึงก็แล้วกันนะพระนาคปรกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะเนี่ยนะ

เป็นแบบองค์เล็กองค์เบาที่เขาไว้เหมาะกับผู้หญิง
หรือว่าเหมาะกับเด็กเล็กเนี่ยในการ
ห้อยคอไปเป็นพระคุ้มครอง
ปกปักรักษาคุ้มครอง